ไปดูไก่งวงที่ราชบุรีนี่
มันเป็นตัวโมเดลรูปปั้น

ที่นี่ไม่ได้เลี้ยงกันตัวสองตัวค่ะ
เลี้ยงกันเลี้ยงกันเป็นฟาร์ม

ได้ได้แต่อาจจะไม่ได้นิยมเท่าไก่ทั่วไปไก่ไข่ไก่เนื้อถูกไหม
นี่ไก่งวงเขาเป็นฟาร์มไก่งวงราชบุรี
ที่ตำบลดอยทรายอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะ
ไปถามประธานวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไก่งวงกันค่ะ
คุณศรีสุนันหรือคุณปูพวงอินนะคะ
คุณปูพวงอินเนี่ยบอกว่ามีการส่งออกไก่งวงจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัมไปที่เนปาน
เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ย
ถือว่าเป็นการส่งออกไก่งวงล็อตแรกของไทยอย่างถูกต้องตามมาตรฐานนะ

โอ้เป็นข่าวดีจริงที่ทางวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงไก่งวงจังหวัดราชบุรี
ได้ร่วมกับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงในจังหวัดอื่นอีกหลายจังหวัดนะ
ร่วมด้วยช่วยกันพัฒนายกระดับมาตรฐานทั้งเรื่องการเลี้ยงการผลิต
การเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเลี้ยงแบบระบบปล่อยเลี้ยงอิสระ
อ่าไก่มันก็เดินไปเดินมาอย่างมีความสุข

ทำให้ได้คุณภาพของเนื้อไก่งวงที่ดีรสชาติดีเนื้อนุ่ม
พอเอาไปทานก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะ
แล้วการเลี้ยงแบบนี้ยังถือว่าได้รับการสนับสนุนจากกรมประสุทธิ์อีกด้วย
แฮปปี้ทั้งคนเลี้ยงทั้งไก่เลยจ้า
คุณศรีสุนันยังบอกอีกนะคะว่าเนื้อไก่งวงที่นี่มีการเลี้ยงไก่งวงหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะ
ทั้งพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ที่ได้ปรับแต่งโครงสร้าง
เป็นการเหมือนปรับเปลี่ยนสายพันธุ์เล็กน้อย
ซึ่งพันธุ์ที่ส่งออกเนี่ยก็จะเป็นพันธุ์ที่ปรับแต่งโครงสร้างนั่นเอง
ถามว่าทำไมก็เพื่อที่จะให้ตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ
คือเขาเนี่ยจะเน้นไก่งวงตัวที่ขนาดไม่ใหญ่มาก
เอาไปทำไก่งวงอบทานในช่วงของเทศกาลของแต่ละประเทศก็ว่ากันไป ใช่ใช่
ไก่งวงภายในประเทศนั้นนะคะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนไข่ไก่งวงราคาสูงถึงฟองละแปดสิบถึงร้อยบาทเลยนะคะ
เออดูแล้วกันน่าสนใจเหมือนกันนะคะ
เกษตรกรบอกว่าตอนนี้นะคะก็ขยายผลผลิตแล้วก็แปรรูปในการจำหน่ายด้วย
ส่วนใครที่อยากจะเลี้ยงนะคะก็เขามีการขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกพันธุ์ด้วยนะคะ
พะโล้ไก่งวง มีด้วยพร้อมทานเลยค่ะเอาใส่ไมโครเวฟก็ทานได้เลยนะ
หรือจะเป็นไก่งวงจ้อ ฉีกซองเอาไปอุ่นร้อนไปทำให้สุกเอาไปใส่หม้อทอดก็ว่ากันไป อ๋อนี่ไง
ได้เหมือนกันเนี่ยแปรรูปเป็นมากมายหลากหลายอย่าง
เอาออกมาแล้วน่ากินน่าทานจริงค่ะ
แล้วค้นหาดูนะคะรับรองเลยว่าคุณเนี่ยจะ
เปิดมิติใหม่ของการรับประทานไก่งวง
อยากดูไก่งวงที่เนี่ยผมเห็นแล้วแบบมันเพิดเพลินดีนะในสวนเขาอะ
หมดเลยนะ เอออยากเห็นไก่งวงที่นี่อีกสักทีนึงนะ
ดูแล้วมันแข็งแรงนะ เนี่ยดูสิ ไก่งวงที่นี่ทำไมมันมันไม่นอนล่ะครับ ค่ะ นี่หูเต็มเลย ตัวใหญ่ด้วย
มันไม่ใช่ไก่ง่วงค่ะมันเป็นไก่งวง
สบายใจแล้วได้เล่นแล้ว